คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็น่าจะเห็นแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะครับ
เป็นภาพการถ่ายทอดสดระหว่างการประชุมสภาพผู้แทนรัศดร
เพื่อพิจารณาพระราชบัญญัติงบประมาณปี สองพันห้า
แล้วก็ระหว่างที่สอสอท่านหนึ่งนะคะกำลังลุกขึ้นอภิปราย
เป็นสอสอของพรรคประชาธิปัตย์สสอิสระ ตอนนี้ได้ฉายาไปว่าสสเก้าอี้หมุน
สสเก้าอี้หมุน สสเก้าอี้หมุนเดี๋ยวลองดูภาพกันค่ะ เจ็บคนป่วยที่อาการหนักขั้นวิกฤตอยู่ในรถจำนวน
ก และซ้ำร้ายเชื้อเพลิงในรถก็มีอยู่น้อยนิดเหลือเกิน เก้าอี้ที่อยู่ด้านหลัง เป็นเก้าอี้ที่ไม่ได้มีคนนั่ง

แบบนี้ค่ะ ช่วงการอภิปรายก็ประมาณสักหัวค่ำทุ่มหนึ่ง โอ้โห
ก็ไม่ได้ดึกมากนะคะครับหมุนเองแบบชัดแบบนี้
สสอิสระเสรีวัฒนวุฒิสสบัญชีรายชื่อพักประชาธิปัตย์ค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นสอสอเก้าอี้หมุนไปแล้ว
ถ้าดูจากมุมกว้างนะคะจะเห็นว่าก็จะมีเก้าอี้บางตัวที่จะมี
ผ้าคลุมสีฟ้าของพักประชาธิปัตย์นะคะนี่นะคะเหมือนกับมันมีขยับอยู่นิดนึง
เก้าอี้ตัวเนี้ยก็หมุนเลยนี่นี่อันนี้เป็นกล้องกว้างแล้วนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ที่เขาคลิปที่เขาแชร์กันเป็นกล้องแคบ
นี่ก็กล้องกว้างเก้าอี้สีที่มีคุมฟ้าขยับนิดนึง
แล้วตัวที่ไม่มีผ้าคลุมสีฟ้าก็หมุนเลยครับนี่นะคะ
โอ้โหทีมข่าวของเราก็ต้องหาคำตอบให้แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะครับ
คือจริงแล้วแม่บ้านที่ทำความสะอาดประจำห้องสื่อมวลชน
ที่สภาพผู้แทนรัศดรเนี่ยนะคะเคยเล่าให้ฟัง
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังแบบนี้ค่ะว่า
เมื่อวันอาทิตย์ยี่สิบแปดมิถุนายนช่วงประมาณบ่ายสามโมง
ทำความสะอาดอยู่กำลังจะปิดไฟปิดห้องสื่อมวลชน
เหลือไปเห็นนะคะมีผู้หญิงใส่เสื้อสีเหลือง
นั่งอยู่ใกล้กับเสาปูนในห้อง
แม่บ้านก็นึกว่านักข่าวยังทำงานอยู่
ก็เลยไปถามเพื่อนแม่บ้านที่เข้าเวรด้วยกัน
ทุกคนยืนยันว่าไม่มีนักข่าวมาทำงาน
แล้วแม่บ้านหลายคนบอกว่าเคยเห็นคล้ายแบบนี้
เหมือนมีคนนั่งอยู่ช่วงเช้ามืดแต่ไม่มีใครอะค่ะ

แต่วันนั้นวันอาทิตย์ ใช่ค่ะเขาบอกไม่มีนักข่าว
เพราะนักข่าวก็ไม่ได้มาอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่มีประชุมสภา
เห็นคนใส่เสื้อสีเหลืองเหลืองเป็นผู้หญิงนั่งอยู่ค่ะ อืม
ตำรวจสภาก็เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าช่วงที่ก่อสร้างเนี่ยนะคะ
ตอนที่ตึกเสร็จใหม่ใหม่เนี่ยตำรวจบางส่วนไปประจำการ
เคยเจอถึงขั้นที่ว่ามีคนมาขอกาแฟกินตอนดึก
แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครไม่เคยเห็นมาก่อน
ทีนี้ค่ะคลิปนี้คนก็แชร์กันเยอะนะคะตั้งแต่เมื่อคืน
เหตุการณ์สักประมาณทุ่มหนึ่ง พอมีคลิปนี้เกิดขึ้นเก้าอี้หมุนเอง
คนก็เลยบอกโอ้โหอย่างนี้ ผีหรือเปล่า คนแชร์กันเยอะค่ะ
ทีนี้ค่ะมีคนออกมาเฉลยว่าเป็นคนหมุนเก้าอี้เองเอาเหรอฮะ
นายชินวรบุญเกียรติสสพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ครับ
อาจจะมองเห็นภาพไม่เต็มไงคะอืมมุมขวาสุดเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นว่า
ใครหมุนหรือเปล่าเนี่ยค่ะคุณชินวร คุณสิริวัณรักษัตริย์ทีมข่าวของเรา ครับ
ก็เลยไปคุยกับคุณชินวรนะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่าวันนั้นน่ะ
หลังมีเพื่อนสมาชิกมานั่งหารือด้วยที่เก้าอี้ตัวนั้น พอลุกออกไป ครับ
ไม่ได้จัดเก้าอี้ไว้ตำแหน่งเดิมก็ใช้มือหมุนเพราะเห็นว่าเดี๋ยวเก้าอี้มันจะไม่เป็นระเบียบ
อ่าแต่จังหวะภาพอะมันเห็นไม่หมดเห็นไม่หมดตอนที่เอามือหมุนนะคะ
มันมองไม่เห็นแล้วตอนนั้นทีวีกำลังจับคุณอิสระที่กำลังอภิปรายอยู่
คือภาพมันเป็นภาพแคบไงคะ
ถ้าเป็นภาพกว้างคุณชินวรบอกว่าต้องเห็นผมหมุนเก้าอี้แน่
ก็จะเห็นผมแบบเนี้ย ใช่แต่ภาพมันเห็นไม่หมดคนก็เลยโอ้โห
ก็เลยเห็นแค่นี้ วิญญาณหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแม่บ้านบอกเคยเห็นเหมือนมีผู้หญิงไปนั่งคน
ก็เลยยิ่งแบบตีความกันไปเยอะไงคุณชินวรก็เลยบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ

มันมันหมุนอยู่หันหลังไปให้ไม่เป็นระเบียบ
พี่ก็เลยใช้มือหมุนกลับมาให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนเดิมซึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ
เพราะฉะนั้นพอมาตอนเช้าก็เป็นเรื่องใหญ่ไปเลยเพราะมีหลายคนบอกเอ้ย
ท่านชินวรสนิทกับท่านอาคมเนี่ยสงสัยท่านอาคมมาเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าบางคนไปไกลเลยบอกว่าเก้าอี้หมุนในสภาเนี่ยจะไปสู่การเปลี่ยนการปรับครม.พี่เลยบอกท่านนายกไม่ได้หมุนหรอกพี่หมุนเองนะครับ
นี่นะคะมีคนหมุนนะคะไม่ได้เป็นเรื่องผีเรื่องอะไรนะคะ
คือคุณยายมรก็พูดถึงว่าคนก็ไปตีความเรื่องคุณอาคมเองชวนอดีตสสกระบี่ประชาธิปัตย์ที่เพิ่งเสียชีวิตลง
ไม่เกี่ยวอะไรเลยค่ะ นะคะไม่เกี่ยวเลยค่ะ มันไม่เกี่ยวเลย
แต่ก็มีเรื่องผีแทรกมานิดนึงที่เล่าไปเมื่อสักครู่อะค่ะไม่แน่ใจว่าใช่ผีหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะคะ
ที่บอกว่าโอ้โหมีแม่บ้านเห็นผู้หญิงท้วมนั่งอยู่ซึ่งวันนั้นนักข่าวก็ไม่ได้ไปทำงานสักหน่อย
แล้วที่ห้องของสื่อมวลชนมีสื่อบางสำนักเอาผ้ายันไปติดเอาไว้ที่กำแพงเพื่อความอุ่นใจ
เพราะนอกจากแม่บ้านเห็นมีสื่อมวลชนด้วยกันก็เห็นแล้วเห็นคล้ายกันนะคะ
เป็นผู้หญิงรูปร่างท้วมผมยาวใส่เสื้อสีเหลืองนั่งอยู่เนี่ยในห้องสื่อมวลชน
ซึ่งไม่มีใครอะนักข่าวเองบอกว่าไม่ใช่อะไม่มีคนอยู่อะ
แม่บ้านเห็นนักข่าวด้วยกันเห็นเลยมียันแปะอยู่แบบนี้นะคะ
ส่วนสสอิสระค่ะบอกว่าโล่งแล้วนะคะเมื่อมีคำเฉลยแล้วนะคะ
ว่าตกลงคุณชินวรเป็นคนหมุนเก้าอี้นะคะแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นมีฉายาไปแล้ว
ว่าสอสอเก้าอี้หมุนนะคะนี่ค่ะซึ่งเรื่องนี้ค่ะนายสรศักดิ์เพียรเวชเลยค่ะ
การสภาพผู้แทนรัศดรบอกว่าสถานที่นี้ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ก็ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่อยู่แล้วแล้วก็พานักข่าวไปดูจุดที่มีต้นโพต้นไส
ใต้ต้นไสก็จะมีสารพระภูมิทางสภาไม่กล้าตัดไม่กล้าถอนทิ้งค่ะ
เพราะเคยมีคนเห็นมีคนใส่เสื้อสีม่วงเดินอยู่ใต้ต้นไสอยู่บ่อยนะคะ
แต่ก็ไม่ต้องตัดก็ดีแล้วฮะท่านเลขาเพราะว่าให้คงไว้อย่างนั้นแหละ
มันดูร่มรื่นสวยงามดี โอ้โหว่าจะโตได้ขนาดนี้ นะคะต้นไม้ก็ร่มรื่น